อีกหนึ่งเรื่องยังเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับรถรถนะคะแต่คราวนี้เป็นรถไฟค่ะ
ชาวเน็ตเขาเอาคลิปนี้นะคะมาแชร์กันบอกว่า
เป็นรถไฟสองขบวนที่วิ่งแข่งกันในขณะที่ผู้โดยสารเต็มคัน
เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากเลยค่ะ
เป็นภาพการใช้ความเร็วของรถไฟทั้งสองขบวนนะคะ
วิ่งคู่กันไปเลยในทิศทางเดียวกันบนรางคู่
แคปชั่นเขียนว่านี่แหละรถไฟไทยซิ่งน่าดูเลย

ปกติเคยนั่งแต่รถไฟจะช้าๆนะหวานเย็น

คือเราเคยนั่ง เคยนั่งทั้งแบบที่เป็นแอร์และไม่เป็นแอร์ก็ slow life
ก็ไม่ได้ด่วนพิเศษอะไรขนาดนี้นะ
นะคะก็เลยมีการมาแชร์กัน

ก็มีผู้โดยสารนั่งชะโงกหน้ากันอยู่แบบนี้นะคะ

บอกว่าปลอดภัยหรือเปล่า หลายคนก็เป็นห่วงนะคะ
ในภาพเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าคนที่ถ่ายคลิป
ขบวนหนึ่งที่วิ่งแซงรถไฟ
ด้านข้างหัวรถจักรสีส้ม
เลขข้างรถ สี่หนึ่งศูนย์สอง ไปก่อน

รถไฟที่ถูกแซงก็ตีคู่มาติด
เร่งเครื่องคำรามเปิดบูดเสียงดังนะคะ

โดยผู้โดยสารของรถไฟทั้งสองขบวน

สวัสดีเธอสีเขียวสี ส้ม คือ

ใช่แล้วเป็นรางคู่ขนานกันมาแบบนี้นะคะ
บางคนก็ยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพเก็บภาพเอาไว้
ซึ่งสังเกตเห็นได้ว่าขณะที่ทำความเร็วเนี่ย
รถไฟทั้งสองขบวนก็ไม่ได้ลดความเร็วลงเลยค่ะ
ไม่ว่าจะวิ่งผ่านสะพานหรือว่าทางร่วม
ผลัดกันแซงไปแซงมาอย่างน่าหวาดเสียว
จนกระทั่งในที่สุดรถไฟหัวรถจากสีส้ม
ก็วิ่งแซงไปได้สำเร็จนะคะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางรถไฟบ่อยครั้งนะคะ
ก็มองไปถึงความปลอดภัยของผู้โดยสารที่อยู่บนขบวนรถนี่แหละค่ะ
บอกว่าถ้ามีอุบัติเหตุเนี่ยก็คงจะเป็นคราวเคราะห์ของผู้โดยสารทั้งขบวน
ซึ่งบางความเห็นเนี่ยก็มีโพสต์เหน็บแนมด้วยนะคะ
บอกว่านี่แหละคือการทดลองใช้รถไฟความเร็วสูงของไทย
แบบนี้ก็ไม่ต้องซื้อก็ได้สิถ้าความเร็วสูงได้ขนาดนี้แล้วเนี่ย

เรื่องนี้แน่นอนเกิดเป็นประเด็น
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราก็ตรวจสอบไปยังกองประชาสัมพันธ์การรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ
ได้รับคำตอบเปิดเผยมาว่าจากการสอบถามฝ่ายทางเทคนิคที่ดูแลด้านระบบการเดินรถเนี่ย
ขอชี้แจงว่าเหตุการณ์ในคลิปเป็นการขับเคลื่อนขบวนรถที่ปกติที่ควบคุมมาจากศูนย์กลาง
ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นระหว่างช่วงสถานีรถไฟเชียงรากถึงสถานีรถไฟชุมทางบ้านภาชี
ซึ่งเป็นช่วงที่มีรางวิ่งทั้งหมดสามรางนะคะ
รถไฟเนี่ยสามารถวิ่งด้วยความเร็วคู่ขนานกันได้ไม่ใช่รถไฟวิ่งแข่งกัน
โดยรถที่วิ่งความเร็วสูงกว่าจะนำหน้าขบวนรถไฟที่มีความเร็วต่ำกว่า
เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เขายืนยันว่าเป็นเรื่องปกติ
แต่อาจจะเป็นคลิปที่ถูกถ่ายเอาไว้แล้วนำมาขยี้ต่อในโลกโซเชียล

แต่มีการเปิดเปิดหวุดนี่คือทักทาย
ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เป็นภาพจากโซเชียลชาวเน็ตวิจารณ์แบบนี้
แต่ทางกองประชาสัมพันธ์จากการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ชี้แจงมาแบบนี้
ว่าปกติเป็นทางที่มีสามรางแล้วก็จะไม่ชนกันนะคะ

เมื่อวานนี้ที่ก็เป็นประเด็นบนโลกโซเชียลเกี่ยวกับลางรถไฟนะคะ
เป็นคลิปวีดีโอสุดระทึกขวัญค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์ไฟไหม้รถไฟที่สถานีรถไฟขอนแก่นนะคะ
ล่าสุดก็มีผู้ชมคลิปนี้ไปกว่าหนึ่งแสนครั้งแล้ว
ซึ่งกองประชาสัมพันธ์การรถไฟแห่งประเทศไทยก็ชี้แจงเรื่องนี้เพิ่มเติมค่ะ
บอกว่าในคลิปที่เห็นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเวลาประมาณสิบโมงเช้า
เกิดขึ้นที่ขบวนรถไฟดีเซลรางจากขอนแก่นไปถึงแก่นคอย
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุก็ได้มีเจ้าหน้าที่ใช้ถังดับเพลิงมาช่วยดับประกายไฟได้ทัน
แล้วก็ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือทรัพย์สินเสียหายนะคะ
ต่อมาขบวนรถไฟคันดังกล่าวก็ยังเดินปกติด้วย
นี่ เคลียร์นะคะ ทั้งสองเรื่องก็ ตรวจตรวจสอบกันไป ค่ะ
แต่อีกหนึ่งเรื่องก็ต้องดูกันต่อว่าปกติมันวิ่งเร็วขนาดนี้หรือเปล่า
คือไม่ชนกันก็ดีแล้วแต่ว่ากังวลเรื่องของการตกรางมากกว่า
เวลาใช้ความเร็วแบบนี้โอกาสตกรางเห็นบอกว่าทั้งเวลาขึ้นสะพานหรือว่าเลี้ยวโค้ง
ก็ค่อนข้างเร็วเหมือนกันอันนี้ก็ ก็น่าเป็นห่วงนะคะเราเป็นคนน่าอาจจะหวัดเสียวได้เหมือนกัน
คืออยากได้รถไฟความเร็วสูงที่มันเป็นรถไฟเหมาะสำหรับความเร็วสูงจริงๆอะค่ะ ของจริง
อันนี้ด้วยตัวสภาพตัวรถไฟตัวโบกี้แล้วเนี่ยมันขับเร็วเราก็กลัวนะ
จริงเนี่ยรถไฟชอบนั่งนะตอนเด็กๆชอบมากสนุกมองข้างทาง ไปอะไรแบบนี้ ได้ดูวิว ได้ซื้อของเวลามีคนมาขาย
Slow life เออตามสถานี รถไฟอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าจากอดีตจนปัจจุบันสภาพรถเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปมากนักไง อยากจะให้มัน พัฒนาแบบดีขึ้น สนุก อืม ยังคงเดิมใช่